สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
จะเจอกับเราสองสาวค่ะเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่นะคะ
ใช่ค่ะมาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะบอกเลยว่าใครไปออกรายการนี้
พูดเรื่องราวเกี่ยวกับความรักครั้งเก่ากลับมาปุ๊บออนแอร์ปั๊บ
มีดราม่าทุกรายค่ะ กระแสมาตลอด

หลังจากว่าเลิกรากันไปมีชีวิตใหม่กันมาเป็นชาติแล้วนะคุณผู้ชม
ต้องบอกเลยว่าต่างฝ่ายต่างก็มีชีวิตแฮปปี้กันไปพักใหญ่แล้ว
แต่พอมีบทสัมภาษณ์ของวุ้นเส้นจากรายการหนึ่งบอกว่า
ช่วงนั้นที่คบหากับชาคริสอยู่นี้นะคะ
เขาต้องไปพักอยู่โรงแรมเป็นเวลาสองปี

เนื่องจากว่าไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง
ส่วนที่ช่วงนั้นคนลือว่าเหตุหลักที่ต้องหย่ากันเป็น

จริงหรือเปล่าไปฟังวุ้นเส้นเคลียร์ชัดทุกประเด็นค่ะ
สาม เดือนอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าจะหาที่อยู่ใหม่ได้ หรือว่าอาจจะกลับไปที่บ้านหรือว่า
คอนโดที่เรามีอยู่แล้วแต่ว่าความสะดวกสบายและความสบาย
ตอนนั้นมากกว่าที่เราคิดว่าอยู่ตรงนั้นเราดีมันเคยอยู่ด้วยกันแล้วพอเราอะก็เป็นฝ่ายที่แยกออก
มาเขาก็ยังอยู่ที่เดิมของเขาณตอนนั้นแต่เราไม่ได้มาอธิบาย detail ขนาดนี้เพราะมันผ่านมาเนิ่นนานแสนนานแล้วก็คงยังไม่มี จุ๊บจิ๊บอะไรอย่างงี้ นิดหน่อยนิดหน่อยไม่เยอะไม่เยอะจะบอกว่าวุ้นอยากมีลูกตั้งแต่อายุสามสิบ ไม่มีมีเข้ามาบ้างไหม
สรุปว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเดาถูก

จริงไม่ต้องเดาแล้วล่ะเขาก็มีครอบครัวใหม่แฮปปี้กันไปต่างฝ่ายก็เนาะ ลูก